เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าคนป่วยโควิดแล้วก็หายจากโควิดนะคะ
เขาใช้ชีวิตกันยังไงเมื่อกลับไปอยู่บ้านแล้ว
กำลังพูดถึงแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองนะคะ
หลังเจ้าตัวพร้อมด้วยคุณแม่แล้วก็น้องสาวเนี่ย
ออกจากโรงพยาบาลกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้สิบกว่าวันคุณผู้ชม
ล่าสุดนางเอกสาวพร้อมด้วยคุณแม่นะคะ
แล้วก็น้องสะพ้ายเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโออัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่ง
ดูภาพบรรยากาศมันอบอุ่นทีเดียวนะ
เป็นการอัปเดตอาการแล้วก็กิจกรรมช่วงอยู่บ้านของเธอแล้วก็คุณแม่นี่แหละ

เธอเองบอกว่าโอ้โหตอนนี้ต่อให้กลับมาอยู่ที่บ้านนะ
ก็ต้องรักษามาตรการเรื่องความสะอาด
แล้วก็ความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเลย
สมาชิกแต่ละคนนะคะแยกกันไม่อยู่รวมกันค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ยังฝึกหายใจอยู่ด้วย
เป็นช่วงแห่งการฟื้นฟูปอดนั่นเองค่ะ

ของแพนก็พยายามเริ่ม กลับมาออกกำลังกายเนาะ
แต่ว่าก็ต้องไม่หักโหมคือถ้าเกิดหักโหมเนี่ย

จะอาจจะมีไอบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือมีแบบบางวันก็มีเสมหะบ้างอะไรอย่างนี้
ฟื้นฟูปอดกันในช่วงเวลานี้นะคะ

ระหว่างที่เราอยู่บ้านโดยไม่ออกพ้นรั้วบ้านไปอย่างนี้นะคะ

พี่แพนรับหน้าที่ปลูกพืชผักสวนครัวใหม่

ตอนนี้พวกเราไม่ได้อยู่รวมกันเลยคือแยกที่จะมาอัปเดตเรื่องราวนะคะก็จะมาเจอกันแค่นั้นเองไม่งั้นก็จะแยกคนละส่วน อืม

แต่ว่าอย่าหักโขมจนเกินไปจ้า
แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้
ทั้งครอบครัวของแพนเค้กติดเชื้อโควิดสิบเก้าทั้งหมดเนี่ยแปดคน
รวมถึงหลานตัวจิ๋วด้วย
แต่ว่าตอนนี้ทั้งหมดก็หายดีแล้วนะคะ
ก็กลับมารักษาตัวกันที่บ้านนี่แหละค่ะ
แพนเค้กค่ะเออก็เลยถือโอกาสนี้
ส่งต่อความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ในเด็กไว้ด้วย
เดี๋ยวไปฟังจากหลานของเธอเล่าให้ฟังกันค่ะ
หนูเจ็บคอนิดหน่อยแล้วหนูก็มีน้ำมูกค่ะของหนูถ้าตอนที่เข้าโรงพยาบาล

โฟกัสที่ท่านั่งไขว่ห้างนิดนึง
น้องอัญชันล่ะ คุณน้าเขาเป็นนางแบบ

เออน่ารักดีนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มสุขภาพดีขึ้นเรื่อยแล้วแหละ
แล้วก็ดีถึงขั้นว่าวิ่งเล่นกันในบ้านแล้วได้แล้วนะ
กิจกรรมล่าสุดที่บ้านนี้เขาเล่นกันก็คือนี่

เพราะว่าป้าแพนเนี่ยเขาแอบไปใช้เครื่องเล่นของเด็กโอ๊ยนะคะ

เด็กก็เคยหล่อขอรุมแกล้งสักหน่อยแล้วกัน

ไม่ใช่ใครที่ไหนพี่หมีค่ะคุณค่ะ
แวะจริงอะอยู่ไหนล่ะทีเนี้ย เอออันนี้เครื่องเล่นสระผมไปอะจะนี่ เออนี่ไงสระผม
เจอแล้ว บรรยากาศอบอุ่นมากเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ทุกคนเนี่ยก็รักษามาตรการความปลอดภัยนะคะอย่างดีด้วย
เอาจริงดูคลิปนี้แล้วดูเป็นแบบว่าเหมือนเขาซ้อมเลี้ยงลูกกันเหมือนกัน

นี่ดิฉันเชียร์แล้วนะออกหน้าออกตาแล้วนะแพนเค้กสารวัตรหมีนะ